กลับมาในช่วงนี้ น้องใบตองนี่ตีพุงรอแล้ว ค่ะ ใช่แล้วต้องเคลียร์พื้นที่ เพราะว่าจานนี้ต้องใหญ่มากแน่ๆเลย ถูกต้องเป็นเรื่องราวของอาหารตามสั่งถ้าเป็นเพียงแค่อาหารตามสั่งมันธรรมดาเกินไปค่ะ
มาตลอดข่าวของเราไม่ได้อาหารตามสั่งร้านนี้เขาบอกว่าเสิร์ฟบนถาด
ถาดยักษ์เลยคุณผู้ชมครับไปดูกันหน่อยที่จังหวัดชนบุรี
เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่กระเพาะรอจริงเพราะว่าถาดมาเต็มเลยค่ะใหญ่มาก
ใหญ่จริงครับร้านอาหารกระเพราถาดยักษ์ร้านนี้อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เสิร์ฟอาหารทั้งถาดแบบนี้แหละครับให้กับลูกค้าก็ผัดกันไม่หยุดเลยทีเดียวนะครับ
บอกว่าควันขมงโฉงเฉงอยู่แถวนั้นรถดับเพลิงนี่วิ่งให้วุ่นเลย

ไม่ใช่ ไม่มีรถดับเพลิง มีคนเอาน้ำสาดเฉย ไม่มีนะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไฟไหม้คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าควันขโมงโฉงเฉง
เพราะว่าโอ้โหผัดกระเพรากันไม่ได้หยุดกันเลยทีเดียว ลูกค้าสั่ง เยอะมาก อืมขายดี มาก
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามครับนางสาวสุพิษเทาซิริอายุ ยี่สิบแปด ปี
เจ้าของร้านเขาบอกว่าที่ใช้ชื่อร้านว่ากะเพราถาดยักษ์
เพราะก่อนหน้านี้ก็เปิดร้านขายอาหารตามสั่งแบบปกติทั่วไป
แต่ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่จึงลองเปลี่ยนภาชนะใส่อาหารจากจานพลาสติกมาเป็น
ถาดสังกษีขนาดใหญ่พร้อมกับเพิ่มทั้งข้าวทั้งกับให้มากขึ้นตามขนาดของถาด
แต่ว่าราคาไม่แพงนะครับ หลังจากที่ได้ทดลองทำมาเพียงไม่กี่เดือน
ก็มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นครับจนต้องขยายร้านเพื่อรองรับลูกค้า
โดยมียอดขายวันละสองร้อยถาดต่อวันนะครับลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นวัยทำงาน
ส่วนเมนูที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือข้าวกะเพราถาดยักษ์นั่นเองครับ ค่ะ
คิดขึ้นมาว่าอะไรที่มันเป็นจุดขายคือลองเอามาดัดแปลงดูว่า
คนเขากินตามสั่งเยอะนะเราลองเอาอะไรที่มาเปลี่ยนแปลง
เพื่อที่เป็นจุดขายก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกะเพราถาดยักษ์
คนก็ชอบอะไรแบบเยอะๆแล้วก็รสชาติที่อร่อยเงี้ยมันก็ได้
ลงตัวกัน
นี่แหละนะคุณผู้ชมคิดอะไรไม่ออกบางทีก็สั่งข้าวผัดกะเพรา
ใช่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูสิ้นคิดของหลายคนที่ทานอาหารตามสั่ง
แล้วก็ไม่รู้จะกินอะไร แต่มันก็ต้องทานเพราะมันอร่อย
ใช่แต่ว่าที่นี่เขามีเรื่องราวของเคล็ดลับในการทำอาหาร
เพราะว่าผัดกระเพราที่นี่เขาใช้พริกแห้งจินดาด้วยมาเป็นส่วนผสม
ในการประกอบเมนูอาหารทุกจานนะครับเพิ่มความอร่อยจัดจ้าน
จนเป็นที่ติดใจของลูกค้าครับส่วนราคาของเมนูกระเพราต่างต่างนะครับ
ก็ถูกแสนถูกครับอย่างที่เรียนให้ทราบไปก็คือ
หมูหรือว่าหมูกรอบจะอยู่ที่ สี่สิบ บาท ส่วนกระเพราทะเลหรือว่าเนื้อเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาท

แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่โปรโมชั่นพิเศษแต่เป็นความห่วงใยของทางร้าน

เพราะว่าหากลูกค้าไม่อิ่มสามารถเติมข้าวได้ฟรี
คือถ้าเกิดว่าทานหมดถาดนี้แล้วไม่อิ่ม

เติมให้อีกกินให้อิ่มกินให้สะใจ

ถ้าให้ข้าวมาแล้วมันน้อยเกินไปไปเติมข้าวได้อีก
นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารที่สั่งเป็นกับข้าวได้อีกด้วยนะครับ
อาหารประเภทผัดยำและต้มยำต่างครับ
โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าเป็นต้นไป
จนถึงสามโมงครึ่งของทุกวันนะครับ

หิวตอนนี้ก็แวะเวียนไปทานกันได้นะคะ
เชื่อว่าอิ่มค่ะ
คงไม่มีใครขอเติมข้าวนะ
มีเชื่อสิว่ามี ไม่งั้นเขาจะทำโปรโมชั่นมาทำไมแต่ถ้าผม ไปเนี่ย ทานคำแรกแล้วรู้เลยว่าอร่อยเนี่ยนะต้องเพิ่มข้าวอีก ไม่งั้นมันไม่พอจริงจริงเหรอ ถ้าเกิดไม่ เติมข้าว เออ
คุณทานข้าวกับอะไร กับถาด
กะเพรานี่ไงก็สั่งแบบพิเศษมาแล้วเขายังมีเป็นอาหารตามสั่งอย่างอื่นได้อีกด้วย
มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเมื่อสักครู่บอกว่าน้องช้างน่ารักมากเลย
อีกข้อความหนึ่งบอกน้องใบตองน่ารักมากก็เลยสงสัยว่าน้องใบตองไม่ใช่พังนะคะไม่ใช่ช้างพัง
แล้วเวลาพูดถึงช้างทีไรคุณต้องหันมามองผมทุกทีเลย
ก็ดิฉันอยากจะส่งให้คุณรู้ว่าดิฉันมีความรักถึงช้างด้วยถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย
นี่คุณจะไปสวดมนต์แผ่บุญกุศลที่ไหน
เอาเข้าเรื่องดีกว่าพาไปทานขนมท้องถิ่นขนมพื้นบ้านขนมโบราณที่ปัจจุบันหาทานได้ยากมากๆแล้ว
ไปกันที่จังหวัดสตูนพาไปชิมขนมอาปมแรงงัง
เขาบอกว่าเป็นขนมโบราณที่รสชาติหอมหวานมันอร่อยแน่นอน
ส่วนจังหวัดสุรินค่ะพาไปชิมข้าวหมากสมุนไพร
หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าละหมากนั่นเองค่ะ
แม่ค้าที่อยู่ในเพลิงหมาแงนอันนี้เรียกตามชาวบ้านเขานะคะ
บกไม้โบกมือเรียกลูกค้ามาซื้อข้าวหมากหวาน

และกัดด้วยทางมะพร้าวอย่างเรียบง่าย สวยงาม
ตามภูมิปัญญาชาวบ้านชาติพันธุ์เขมรสุรินทร์
โบราณดั้งเดิมเรียกว่าละหมากหรือข้าวหมากสมุนไพร
ซึ่งร้านนี้เขาใช้ข้าวเหนียวสำหรับทำข้าวหมากถึงวันละ สิบ กิโลกรัม
คิดเป็นต้นทุนวันละ สามร้อย บาท หรือทั้งหมดต่อเดือนราว เก้าพัน บาท
แต่เมื่อขายเป็นเม็ดเงินหักต้นทุนได้กำไรสุทธิ
อยู่ที่ประมาณเดือนละ สามหมื่น บาท โอ้ ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
นางปันแดงสายน้อยแม่ค้าบอกว่ารสชาติดั้งเดิมของข้าวหมากที่นี่
จะต้องไม่มีกลิ่นเปรี้ยวและไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
เมื่อรับประทานแล้วจะเกิดรสหวานติดลิ้น

เพราะหมักข้าวเหนียวด้วยลูกแป้งข้าวหมักสมุนไพร
ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิด
ในสัดส่วนที่พอเหมาะนั่นเอง
อร่อยหวานชื่นใจ
ส่วนที่จังหวัดพังงาก็มีขนมอาโป้ง
เป็นขนมพื้นบ้านที่ทำสืบทอดมายาวนาน
นางรัตนาพรพืชฟูเจ้าของร้านอาโป้งกระโสมเจ้าเก่าบอกว่า
สืบทอดการทำขนมอาโป้งมาจากบรรพบุรุษเชื้อสายจีน

ปัจจุบันก็ยังเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า
ถึงขนาดรอต่อคิวกันเลยทีเดียว

ก็เริ่มจากการผสมแป้งกับน้ำปูนใสหมักประมาณ สิบ ชั่วโมง
จากนั้นนำแป้งมาผสมกับไข่น้ำตาลเกลือกะทิ
อัตราส่วนที่เหมาะสมตามความชอบของคนในพื้นที่

โรยแป้งที่ผสมไว้ร่อนให้ทั่วกระทะ

เนื่องจากจะมีความกรอบและนุ่มอยู่
จากการสุกของแป้ง
และที่ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูน

หรือฟื้นนำขนมอาปมแรงงังขนมพื้นเมืองที่ได้เรียนรู้มาจากผู้เป็นแม่
และเลิกขายไปนานแล้วกลับมาทำขายใหม่เพราะเห็นว่าหากินยาก
ใช้เวลาเพียงแค่สี่เดือนก็ติดตลาด วันหนึ่งขายไม่ถึง สาม ชั่วโมงก็หมดเกลี้ยง
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ฝีมือการละเลงแป้งลงในกระทะร้อน
ต้องกลิ้งน้ำแป้งให้ทั่ว พอดิบ พอดี ถึงจะ ได้ขนมที่เป็นแผ่น เรียบเสมอกันก็ ท่าน ที่ต้องการจะ ทาน ข้าวยำ นะครับ ข้าว สี
ไม่เว้าไม่แหว่ง ปิดฝาไว้ประมาณ หนึ่ง นาที
จากนั้นก็เอาขนมออกจากกระทะแล้วนำมาม้วน ก็จะได้ขนมที่กรอบบางตรงขอบนอก
ส่วนตรงกลางหนานุ่ม รสชาติหวานหอม ยิ่งรับประทานเวลาร้อนๆยิ่งอร่อย
ที่สำคัญต้องใช้เตาถ่านเท่านั้นเพราะจะมีกลิ่นหอม
ถึงว่าสิลูกค้าติดใจเพราะอย่างนี้นี่เอง

นี่ไงวนกระทะเมื่อสักครู่อาโปงแรงงัง

คุณทำแล้วดูน่าเกลียด ก็ยังใส่เลย
คุณผู้ชมส่งมาว่าหิวแล้วกันเยอะมากเลยบอกว่า
มาทานให้ดูแบบนี้หิวนะ คุณผู้ชมเหมือนกัน เราก็ ไม่ใช่แค่ คุณผู้ชมเท่านั้น
ทีมงานในห้องส่งก็หิวแอบได้ยินเสียงท้องร้อง
เออท้องดิฉันนี่แหละ เหรอ
คุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลย เรื่องราว ของกินใช่ ใช่เป็นเรื่องราวของไก่ทอด ไป อีกเหรอกินอีกแล้ว
โอ้โฮ เขาบอกว่าไก่ทอด ร้านนี้นี่มาจากหนังจีนเลย ตุ้ง ๆ ๆ ไก่ทอดจอมยุทธ อา ชื่อ ร้านเขาเท่ไหม ผมว่าพอแล้ว อย่าไปยุ่งกับน้องใบตองมาก เรามาดูไก่ทอดของเรากันดีกว่า หมักอย่างดีครับร้านนี้ แล้วก็เจ้าของร้านก็คอืม เป็นยังไงคะ? อ๋ อ ไก่ทอดจอมยุทธ อะไรก็ไม่รู้ฉันค่ะือนายไพศาล โต๊ะกันตี หรือว่าบังรูน อายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ
เจ้าของร้านบางรุนไก่ทอดกำลังเร่งมือหมักไก่โดยการนำไก่ไปคลุกเคล้ากับแป้งตามสูตร ก่อนนำลงไปทอดในน้ำมันทั้งตัวเลยนะครับทอดแบบทอดทั้งตัวเลยอืม คือไม่ได้แยกชิ้นทอด
ถูกต้องเขาบอกว่าได้ไก่ทอดที่หน้าตาน่ารับประทานมากกรอบนอกนุ่มใน
ขายดีมาก บางรูนเนี่ยก็บอกว่าเปิดขายไก่ทอดมานานกว่า ยี่สิบ ปี ขายดีไง
เริ่มต้นจากร้านเล็กขายไก่ทอดธรรมดากระทะใบเดียวนี่แหละ
แล้วก็เริ่มขายดีเมื่อมีลูกค้ารู้จักมากขึ้น
เพราะว่าติดอกติดใจในรสชาติของไก่ทอด
หมักด้วยสูตรเฉพาะค้างเอาไว้หนึ่งคืนนะครับ
ก่อนนำลงไปทอดทั้งตัวที่หมักเอาไว้นานเนี่ยมันทำให้รสชาติมันดีขึ้น

บอกว่าบางร้านไก่ทอดเนี่ยรสชาติมีแต่อยู่ด้านนอกตรงหนัง
ข้างในเนี่ยจืด มีหน้าเลยน้องใบตองนี่ชอบทานแต่หนังไก่ ใช่ตัวอ้วนเลยล่ะ
หนังไก่ทอดนี่อร่อย ใช่ ส่วนวิธีการทอดไก่จอมยุทธเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีน
บังรูนเห็นว่าคนส่วนใหญ่นิยมนำไก่นึ่งหรือไก่ต้มไปไหว้เจ้า
ซึ่งไก่จะเสียง่ายเขาว่าอย่างนั้นจึงได้ลองนำไก่ทอดทั้งตัวเนี่ยแหละครับ
เขาบอกว่ามันสามารถเก็บเอาไว้ได้นานกว่าครับ
มีไก่ต้ม มีมีไก่พวกพวกไก่พวกไก่แต่จะไม่มีไก่ทอดนะครับไก่ทอดทั้งตัว แต่ผมว่าเนี่ยครับมันมันมันมันเป็นที่นาน
ที่ว่าผมต้องเอามาเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าครับ
ค้าต้องการนะครับทั้งตัวลูกค้าต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งวันครับผม
เพราะผมต้องต้องหมักเครื่องให้มันเข้าเครื่องครับ
แล้วก็ถ้าเป็นวันธรรมดาผมก็ทอดไก่ชิ้นทั่วไปครับผม
โอ้โหเห็นแล้วน่าทานมาก
มีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าน้องใบตองเนี่ยทานเพื่ออิ่ม
ส่วนคุณชนะทานเพื่ออ้วน
ถูกต้องเข้าใจถูกแล้ว
มีคุณผู้ชมส่งมาว่าแจ๋วจริงตลอดข่าว
แล้วก็ดูแล้วก็หิวอยากให้มาขายที่จังหวัดอุบลบ้าง
โอ้โหอยากจะให้ขายทั่วจังหวัดเลยนะ

ครับผมแล้วก็นอกจากนี้เขาบอกว่า
กว่าจะมาลงตัวในสูตรนี้นะครับ
บางรูนบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งทำเอาเหงื่อตกเลยทีเดียว

ก็นำไปกินทั้งตัวแบบไม่ต้องสับแหละครับ
กินกันหลายคนเขาบอกว่าอร่อยดี

แย่งกันทานนี่แหละสนุก

ไก่ต้องสดใหม่และทอดด้วยน้ำมันใหม่ทุกวัน
ซึ่งแต่ละวันขายได้หนึ่งร้อยกิโลกรัม
ส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทนะครับ
แล้วก็นอกจากไก่ทอดแล้วเนี่ยที่ร้านนี้ก็ยังมี
ข้าวหมกไก่ ข้าวมันไก่ทอด
แล้วก็ข้าวยำสูตรชาวใต้ไว้บริการลูกค้าอีกด้วย
ใครที่สนใจก็แวะไปอุดหนุนได้นะครับ
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะคะ
อย่าลืมนะคะร้านนี้ซื้อมาฝากเราสองคนด้วย
เพราะเราสองคนไม่เคยได้ทานอะไรเลย

ผมนี่ทานเพื่ออ้วนของจริง ส่งมาได้เยอะก็ได้
อยากจะลองทานเพื่ออ้วนดูว่าจะเป็นยังไง

เรื่องราวของกินยังไม่หมดค่ะ
ยังอยู่กันที่ภาคใต้นะคะ
คุณวัชรีดวงสายยังอยู่ที่จังหวัดระนอง
เดี๋ยวพาไปทานอีกหนึ่งเมนู
ที่เป็นเมนูพื้นบ้านของภาคใต้
นั่นก็คือใบเหลียงต้มกะทินั่นเอง
หลายคนเคยทานแต่ใบเหลียงผัดไข่

จะอร่อยเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันเลย
ซึ่งใบเหลียงนะคะเป็นผักพื้นบ้านของชาวใต้ค่ะ
ใบของเขาจะมีลักษณะเป็นเรี
ยาวยาวๆมันๆแบบนี้ค่ะ สามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนู
แต่ที่หลายคนรู้จักค่ะก็คงจะเป็นใบเหลียงผัดไข่
แต่วันนี้ค่ะเราจะมาทำเมนูใบเหลียงต้มกะทิไม่ยากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
วันนี้เราได้คุณพี่วีรวรรณกู้เมือง ชาวจังหวัดระนองมาเป็นแม่ครัวทำอาหารให้เราได้ชิมกันค่ะ
วัตถุดิบมีไม่กี่อย่างค่ะ เริ่มจากกะทิ กะปิ น้ำตาล เกลือ กระเทียม และใบเหลียง
ใช้แค่ใบอ่อนและใบกลางๆส่วนใบแก่ไม่นำมาใช้
เพราะกินแล้วไม่นุ่มลิ้นค่ะ วิธีทำเริ่มจากนำกะทิและกระเทียม
ตั้งไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อน ปรุงรสด้วยน้ำตาลและเกลือ
จริงๆแล้วกะทิและใบเหลียงมีรสชาติหวานในตัวอยู่แล้ว ถ้าใครไม่ใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะ
เมื่อน้ำแกงเดือดแล้วใส่ใบเหลียงลงไปใช้ทัพพีกดให้ใบเหลียงจมน้ำแกงให้หมด
รอให้ใบเหลียงอ่อนตัวใช้เวลาไม่นานนะคะ อย่าต้มกะทิจนแตกมันค่ะ
ใช้เวลาแค่ไม่ถึงสองนาทีนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเสิร์ฟแล้วก็กินกันนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะคะ
ว่าเมนูนี้ค่ะมีเคล็ดลับยังไงบ้างคะพี่วัน
คือเราใช้กะทิขูดเองค่ะที่มันอร่อยค่ะ
เพราะถ้าไปซื้อมารสชาติมันจะไม่อร่อย ค่ะมันไม่อร่อยเหมือนเราขูดเอง
พี่ว่าทำได้เยอะเหมือน ลวกนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะธรรมดา
แต่ว่าถ้าอยู่ที่กรุงเทพอีสานเหนือจะหายากหน่อยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยมีอะค่ะมีแต่ส่วนมากที่ใต้นี้ค่ะ
ก็เป็นผักท้องถิ่นของใต้ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะอะเดี๋ยวเรามาตักแล้วก็มาชิมกันดีกว่าค่ะ
รสชาติหวานๆมันๆอร่อยทีเดียวค่ะ ความมันมาจากทั้งตัวใบเหลียงเองและจากกะทิ
จริงแล้วใบเหลียงเป็นผักที่มีรสชาติจืดมันไม่มีรสหรือกลิ่นฉุนเหมือนกับผักทั่วไปที่ชาวใต้นิยม
อย่างสตอ ลูกเนียง หรือลูกเหรียง
ใบเหลียงบางคนเรียกว่าใบเหมียง ใบเขลียง หรือใบเหรียง แล้วแต่ภูมิลำเนาค่ะ
โดยปกติเป็นต้นไม้ที่อยู่ในป่า ต้นจะมีลักษณะเป็นพุ่มสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แม้จะได้รับความนิยมไม่มากเท่าสตอ แต่เป็นผักที่กำลังมาแรงค่ะ เพราะมีรสชาติอร่อย ไม่ขมเหมือนผักใบเขียวชนิดอื่น
ใบเหลียงถือว่าเป็นผักปลอดสารพิษเพราะว่าไม่ค่อยมีศัตรูพืชเลยหมดกังวลเรื่องยาฆ่าแมลงตกค้าง
แถมยังมีประโยชน์เพราะมีเบต้าแคโรทีนสูง ถือว่าเป็นผักที่ไม่แพงและมีประโยชน์ด้วยค่ะ
ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพแบบนี้ เพิ่มข้าวแบบไม่กลัวอ้วนเลยทีเดียวค่ะ
ใบเหลียงเนี่ยถ้าไม่ต้มกับกะทิทานสดก็ได้นะครับยอดอ่อน
อย่างที่ดิฉันบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเคยทานแต่ใบเหลียงผัดไข่แบบนี้เอาไว้ต้มกะทิแล้วก็ทานกับน้ำพริกกับข้าวสวยร้อนเนี่ยโอ้
กลับไปทำทันไหม เดี๋ยวยังไม่หมดเวลา รอให้จบรายการ ยังเหรอ
ไม่มีของกินแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ไม่มีแต่
ช่วงหน้าเนี่ยมีเรื่อง ราวสุดแปลกมาฝากคุณผู้ชมเรื่องราวของบ่อน้ำที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำสีม่วง ค่ะ
สีม่วงชมพูชมพูใช่ไหม เออไปอยู่ในวัดร้างเดี๋ยวไปดูความคืบหน้าของเรื่องนี้กันครับ